คุณผู้ชมครับอากาศมันร้อน
น้ำดื่มมันต้องมาแล้วต้องเป็นน้ำเย็นๆและที่สำคัญใช่
ทั้งเย็นทั้งหวานชำชุ่มใจ

ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดื่มดำกับเครื่องดื่มธรรมชาติ
เติมความสดชื่นและคลายร้อนให้กับชีวิตในช่วงนี้กันค่ะ
ส่วนจะมีอะไรบ้างไปดื่มพร้อมๆกัน

ในบริเวณไล่อ้อยของชาวบ้านอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
เขาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสจากการที่ถูกเลิกจ้างมาเป็นเกษตรปลูกอ้อย
และก็ทำน้ำอ้อยส่งขายจนมีรายได้เสริมและมีอาชีพที่มั่นคง
พร้อมเติมความสดชื่นให้คุณผู้ชมค่ะ
งานนี้เขาก็ปลูกอ้อยไปด้วยและก็คั้นน้ำอ้อยสดๆขายไปด้วย
เพราะว่าการเก็บต้นอ้อยของเขาเนี่ยก็สามารถทำรายได้ส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งก็นำมาสร้างผลิตภัณฑ์แบบนี้นี่แหละค่ะ
ซึ่งแต่ละวันเขาก็จะนำอ้อยสดขนขึ้นรถกระบะ
ออกไปตระเวนขายน้ำอ้อยทั่วพื้นที่ในหมู่บ้าน
ซึ่งน้ำอ้อยก็จะขายอยู่ที่ราคาขวดละยี่สิบบาท
แต่ละวันนั้นก็จะขายได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขวดเลยทีเดียว
และโดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนแบบนี้
ก็จะมีรายได้พุ่งขายได้ถึงวันละหนึ่งร้อยยี่สิบขวดเลยทีเดียวค่ะ
เรียกได้ว่าสร้างอาชีพเติมความสดชื่น
แถมรายได้งามให้พี่เขาด้วยล่ะค่ะ
ไปดื่มกับเครื่องดื่มธรรมชาติจากน้ำพึ่งป่าเดือนห้ากันต่อ
ที่บริเวณริมถนนหมายเลข๒๐
สายอำเภอท่าตูมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เพื่อมาดูของดีขึ้นชื่อแผงขายรังพึ่ง
และน้ำผึ้งป่าสดที่อยู่ตรงหน้านี้นี่แหละค่ะ
เพราะน้ำพึ่งป่าของจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นของขึ้นชื่อรสชาติดี
หวานหอมอร่อยกว่าที่อื่น
ที่สำคัญเขาจะเก็บแต่น้ำพึ่งป่าเดือนห้า
มาคันสดขายสดกันแบบนี้ไม่มีสิ่งเจือปนค่ะ
ซึ่งน้ำผึ้งป่าที่จะอร่อยก็ต้องตรงกับช่วงเดือนมีนาคม
ถึงเดือนเมษายนแบบนี้นี่แหละค่ะ
เจ้าของร้านอย่างนางสาวนัทธิตาพงพาณิชย์อายุสามสิบสี่ปี
ก็ทราบว่าชาวบ้านในพื้นที่จะออกหาน้ำพึ่งป่ามาขายกัน
หลังจากช่วงเว้นว่างการทำนา
ก็เลยเข้าป่าไปหารังพึ่งกับเขาด้วย
แล้วก็ทำการตัดออกมาขายแบบนี้
ซึ่งรังพึ่งที่ได้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ
เป็นรังพึ่งที่มีทั้งน้ำผึ้งและตัวอ่อน
ส่วนน้ำผึ้งป่าสดเขาก็จะคันออกมาราคาขวดละห้าร้อยห้าสิบบาทถึงหกร้อยบาท
ซึ่งช่วงนี้ก็จะขายดีมาก
เพราะเป็นช่วงที่คนหันมาบริโภคน้ำพึ่งธรรมชาติกันมากขึ้นค่ะ
แล้วก็สร้างรายได้ให้คนในพื้นที่
ใครสนใจอยากถามข้อมูลเรื่องของรังพึ่งและก็น้ำพึ่งป่าสด
ก็สามารถติดต่อไปได้ตามที่อยู่ตรงหน้าจอได้เลยค่ะ
ไปเติมความสดชื่นกันต่อกับน้ำมะพร้าวปั่นนมสด
โหน่าดื่มมากเลยล่ะค่ะ
เห็นแล้วอยากจะพุ่งไปซื้อสักสิบแก้ว
ไปกันที่ร้านว้าวมะพร้าวปั่นจังหวัดพิศนุโลก
บอกเลยค่ะว่าน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่ไม่เหมือนที่ไหน
เพราะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นที่เสริมด้วยท็อปปิ้งมากมาย
แล้วแต่เราเลือกตามความชอบได้เลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็บอกว่าธุรกิจนี้ก็เกิดจากความชอบส่วนตัวค่ะ
ซึ่งปกติก็จะชอบทำอาหาร
และที่สำคัญคือชอบทานน้ำมะพร้าวปั่น
แต่บางครั้งซื้อมามันไม่ถูกใจค่ะ
เลยลองมาปรับสูตรจนได้ตามที่เราชอบแบบนี้
แล้วก็เติมความไม่ธรรมดาให้ดูแตกต่างจากที่อื่นลงไป
ก็คือการเพิ่มท็อปปิ้งต่างลงไปนั่นเองค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะชิมเมนูมะพร้าวปั่นนมสดกันหลากหลาย

ก็สามารถแวะมากันได้ที่ร้านว้าวมะพร้าวปั่น
อยู่ที่ริมถนนชัยยานุภาพ
ใกล้ซอยสิบเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจเฟซบุ๊ก
ว้าวมะพร้าวปั่นกันได้นะจ๊ะ